เวลาขับรถติดแล้วขับรถทางไกล
รู้สึกเมื่อยล้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดนะคะ
แต่พี่น้องประชาชนที่บอกว่า
ขับไปบนถนนสายสามศูนย์สี่ปราจีนบุรี
เครียดเลยทำไมรู้สึกฟินก็ไม่รู้

อยากรู้คำตอบดูภาพนี้ดูคลิปนี้ค่ะ
ทร ย่อมาจากตำรวจทางหลวงปราจีนบุรี
รู้ไหมถ้าขาดตำรวจทำดวงนี้
บทบาทชีวิตจะเป็นเช่นไร
คงให้กิเลสมาก่ออาเพศรำไป
ทุกสิ่งที่ทำล้วนตามแต่ใจ
จะมัวเพียงไหนแต่ละคน
แต่งเองร้องเองนักเลงพอ

ต่อชดย่อมาจากตำรวจชายแดน

ย่อมาจากตำรวจทางหลวงต้องปราจีนบุรีด้วยนะคะ

แต่ว่าน่ารักดี นะคะน่ารักดีอุตส่าห์แต่งนะคะ เออน่ารักดี

ตอนยืนสดเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ

เป็นรองสารวัตรตำรวจทางหลวงปราจีนบุรีค่ะ

พูดก็เพราะใจก็เย็น

โอ้โหเห็นแล้วก็แบบ ฟินไปด้วย
นี่แหละได้ฟังท่านร้องเพลงนะคะ
ออกมาอำนวยการจราจรให้แก่คนที่เดินทางกลับ
ช่วงหยุดยาวปีใหม่บนถนนสายสามศูนย์สี่นะคะ
คือตรงนี้หนึ่งปริมาณรถมันเยอะ

สองตรงนี้เห็นไหมเขากำลังก่อสร้างขยายถนน

ทำให้การจราจรบนท้องถนนมันโดนบีบ
เห็นไหมตรงนี้เป็นคอขวดตรงนี้ติดนะคะ
ตรงนี้ติดรองสารวัตรสมควร
ก็เลยเนี่ยรู้ว่าทุกคนก็เครียด

ร้องเพลงดีกว่า คลายเครียดซึ่งทำถูกแล้วนะคะครับ
แล้วจะบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยปรบมือให้แก
บางคนก็ส่งเครื่องดงเครื่องดื่มให้แกนะเห็นไหม
มีที่ไหนตำรวจมายืนร้องเพลงแบบนี้
แล้วไหว้ประชาชนแบบนี้น่ารักนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากนะคะ